ดูเรื่องของลอยกระทงกันหน่อยละกันค่ะ
สัปดาห์หน้าแล้วตอนนี้หลายหน่วยงาน

รวมถึงเรื่องของรถสาธารณะด้วยนะจ๊
แท็กซี่เอ่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ย

นายพีรพลถาวรสุภเจริญอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าตอนนี้มีการเตรียมแผนในการอำนวยความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัย
เพื่อที่จะรองรับการเดินทางของประชาชนช่วงเทศกาลลอยกระทง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ
แล้วก็เตรียมรถสาธารณะให้พอกับความต้องการในการเดินทาง
รวมถึงตรวจสอบความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะ แล้วก็คนขับรถในทุกเส้นทางด้วยนะคะ
อันนี้ผู้โดยสารจะได้อุ่นใจได้นะคะ

ฉวยโอกาสเอาเปรียบทุกรูปแบบเนี่ย

เดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมายสูงสุดทุกกรณี
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นความผิดร้ายแรงส่งผลต่อความปลอดภัยของประชาชน
จะพิจารณาพักใช้เพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันทีนะคะ
ส่วนทางด้านกรมเจ้าท่าค่ะ ก็มีการออกประกาศเรื่องมาตรการด้านความปลอดภัย
รวมถึงกำหนดให้แม่น้ำเจ้าพญาเป็นพื้นที่ควบคุมการเดินเรือ
แล้วก็เตือนให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือด้วยนะคะ
เพิ่มการตรวจตราดูแลควบคุมการเดินเรือแล้วก็ท่าเรือเทียบท่าต่าง
พร้อมกับแผนดูแลรักษาความปลอดภัยของหน่วยงานภาครัฐค่ะ
อย่างกองทัพเรือกรุงเทพมหานครตำรวจท้องที่ตำรวจน้ำ
เตรียมพร้อมในการดูแลรักษาความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ช่วงลอยกระทงนี้รวมถึงมีการตั้งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางน้ำ
โดยเฉพาะในท่าเทียบเรือที่จะมีคนเยอะๆค่ะนักท่องเที่ยวไปเยอะๆไปใช้บริการ
อย่าง ห้า จุดหลักๆเนี่ยนะคะจะมีการตั้งศูนย์อำนวยการไว้เลย
เอเชียทีคสองคือท่าเรือไอคอนสยามสามคือท่าเรือริเวอร์ซิตี้สี่คือ
ท่าเรือตลาดยอดพิมาน แล้วก็ ห้า คือท่าเรือสะพานพระรามสี่ฝั่งธนบุรี
นั่นเอง นะคะ ใช่แต่ละท่านักท่องเที่ยวคงเยอะเหมือนกันนะครับ